ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับกว่าจะเลี้ยงดูเด็กหนึ่งคนให้เติบใหญ่นั้น
เป็นเรื่องที่ต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจและกำลังทรัพย์
แต่ผู้หญิงแกร่งที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้
ต้องส่งเสียเลี้ยงดูเด็กถึงห้าคน
ซ้ำร้ายโรคระบาดก็มาทำให้ชีวิตยิ่งต้องลำบากมากยิ่งขึ้นไปอีก
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
บ้านนี้มีอยู่กันหกคน มีตัวฉันหนึ่งคน
แล้วก็มีฟ้าฟ้านี่เป็นลูกสาว
แล้วก็มีหลานอีกสี่คน

ฉันชื่อนางเคอวันเรืองรุ่ง
อายุสี่สิบเจ็ดปี
มีอาชีพเผาถ่าน
ทานขายกระสอบละสองร้อยบาท
ก็จะไปถามตามร้านค้า ว่าร้านไหนที่เขารับถ่าน

น้องตานคือพิการทางด้านสมองสติปัญญา
เราจะพูดสื่อสารยากเพราะน้องตานไม่ได้ยิน
แล้วก็การเคลื่อนไหวของน้องตานไม่ปกติ

แล้วบันไดก็ไม่ค่อยดี
น้องตานก็กิ้งตกบันได

หลังมาก็คือ ห่วงตรงที่ว่าเขาจะเดินเร็ว
คิดหวังแค่อนาคตเขาวันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
แล้วเขาจะอยู่อย่างไรกินอย่างไร

เผาถ่านฉันจะให้เด็กๆช่วยเอาถ่านนำออกมาตาก
ตั้งแต่เล็กก็คือแม่แบบทำงานได้ทุกอย่างค่ะ

ขนไม้เผาถ่านเอาถ่านออก

อยากให้ยายแกมีตังค์เยอะๆ
ดูทางไปกระสอบ
หนูชอบไปขนไม้เพราะมันสนุก
เผาถ่านก็ไม่ค่อยเป็นหลักหรอก
ถ้ามีคนสั่งก็ถึงจะได้ถ้าเขาไม่สั่งเราก็ต้องรอ
เพราะไม่ได้ทำแต่บ้านดิฉัน บ้านอื่นก็ทำ
ก็ได้อาศัยชาวบ้านแถวนี้ ไปถามเขาว่ามีงานอะไรให้ทำบ้าง
รับจ้างขนข้าวปลูกไปนาให้เขา
ก็ถ้าความสะอาดบ้านถ้าใครจ้างก็ไป
วันนั้นยังขายถ่านไม่ได้
มีเงินติดตัวอยู่ประมาณสักห้าสิบบาท

บางครั้งหลานนี่บอกยายหนูหิวขนมบ้างอะไรบ้างยายก็ไม่มีให้
ยายไว้อยากกินขนม
ยายไม่มีเงินลูกขายถ่านไม่ได้
เขาก็จะบอกไม่เป็นไรยายแบงค์รอได้
แย่ที่สุดไม่มีเลยสักบาทหนึ่ง
ก็พาหลาน ไปเก็บผักบ้าง
ต้มใส่ปลาร้า ให้เด็กกินผัดเอาผักบุ้งที่เก็บมาได้
ผัดเปล่าเพื่อให้เด็กกินกับน้ำปลาร้า
ก็รู้สึกเสียใจนะ
ยายทำไปยายก็น้ำตาไหล
เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว
ถ้าไม่ทำให้เขากินเขาก็จะหิว
ทุกวันนี้ฉันก็ลำบากขึ้น
เพราะว่าหลานหลายคนจะไปทำงานไกลบ้านที่ว่าเป็นหลักแหล่งก็ทำไม่ได้
ถ้าวันไหนตัวฉันออกไปทำงาน
ก็จะปล่อยเด็กอยู่บ้านให้ดูแลกันเอง
คนที่ดูแลก็คือน้องฟ้า
อยู่บ้านดูแลน้องแล้วก็พาน้องนอน
น้องหิวข้าวก็พาน้องกินนะคะ
น้องฟ้าเคยตกรถมอเตอร์ไซค์
วันนั้นดิฉันจะไปโรงพยาบาลปวดท้อง

เขานั่งซ้อนท้าย กลับจากโรงพยาบาลแล้วกำลังจะกลับบ้าน

หลังจากตกรถหนูก็ไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ
ตอนนั้นแม่คิดว่าน้องฟ้า จะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า

หรือน้องฟ้าจะไม่รู้สึกตัวอีกเลย
เพราะว่าเรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่ตอบโต้

แม่เสียใจมากว่าที่พาลูกมานี่
แม่ก็ได้แต่ร้องไห้แล้วก็กอดลูกว่าอย่าเป็นอะไรนะ
หลังจากนั้นมา เขาก็เริ่มอารมณ์หงุดหงิดเกี้ยวกาดกับหลาน
จากการที่เขาตกรถและกระโหลกล้าว
ตอนนี้หนูดีขึ้นแล้วค่ะ แม่เป็นโรคความดันค่ะแล้วเมื่อเดือนสอง
เดือนแม่ก็ไปตรวจเป็นโรคเบาหวานค่ะ อยากช่วยแม่ค่ะ ก็คือแบบไม่อยาก
ไม่อยากให้แม่เหนื่อยค่ะ อยากช่วยแม่หาเงินค่ะ
แกไม่สบาย ยายแกทำงานคนเดียว
หาเงินมาเลี้ยงพวกผมครับ ผมอยากให้ยายแข็งแรงและสบายกว่านี้ครับ
หนูเป็นห่วงยายแล้วก็สงสารยายค่ะ ถ้าหนูไม่มียายหนูก็อยู่ไม่ได้ค่ะ
หนูอยากให้ยายอยู่กับหนูนานๆ
หนูก็รักยายมากค่ะ
เป็นกังวลเรื่องหลานจะอยู่ยังไง

ถ้ายายตายไปคนหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงใครจะดูแลเขา

มันผูกพันเลี้ยงยิ่งเลี้ยงก็ยิ่งรัก
จะสู้เพื่อเขา ต้องสู้ไปจนว่า หมดลมหายใจนั่นแหละ
ส่วนหนึ่งก็จะไว้ให้เขาเป็นธุมการศึกษาให้เขาเรียน
ขอต้อนรับครอบครัวของพี่เครือจากปลาจีนบุรีครับ

สวัสดีนะลูกนะสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งครับ
เด็กเยอะมากเลยใครเป็นใครกันบ้างเนี่ย

จริงพี่เครือมีลูกสาวกี่คนฮะ

ฟ้าเป็นคนเล็กฟ้าเป็นคนเล็กค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กที่อยู่อีกเป็นคู่กันแล้วกันนะฮะ
คู่นี้เป็นของใครครับคู่บ่อใบไม้แบงค์กับ
กับเบสเป็นของลูกสาวของคนโตค่ะ
ตานกะเตยเป็นลูกของลูกสาวคนที่สองค่ะ

ตั้งแต่แบงค์ได้ขวบหนึ่งค่ะ
แล้วตอนนั้นเบสก็ห้าเดือน
เลี้ยงคู่นี้ไปประมาณสักเดือนฝ่าคู่ที่สองก็ตามมา
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เครือก่อนที่จะกลับมาอยู่บ้านที่ปลาจีนเนี่ย

ค่ะพี่เครือทำงานอยู่ที่ โรงงานที่สามศูนย์สี่ค่ะ
คนโตคลอดลูกก็เลยบอกแม่ออกจากงานเถอะมาเลี้ยงหลาน
เดี๋ยวหนูจะส่งเสียแม่เอง
เดือนแรกเขาก็ส่งให้พี่เครือกินอยู่
แต่หนักเข้าเขามีภาระ
แล้วก็มีปัญหากับ พ่อของแบงค์

แล้วก็ต่างคนต่างไป
พี่เขือก็เลยเลี้ยงแบงค์กับเบสมา

พอรายได้จากลูกสาวที่เคยส่งแล้วก็มีปัญหาชะงักเข้าไปอย่างนี้
เครือต้องทำอะไรครับอาชีพ

ถ้ามีใครจ้างพี่เครือทุกข้าวปลูก
ก็จะไปส่งเขาตามไล่นาที่เขาจ้างให้ไปส่งไปหวานค่ะ
แต่ถ้าไม่มีใครจ้างพี่เครือก็จะเก็บไม้
เศษไม้แห้งมาเผาถ่านค่ะ
เผาถ่านก็ไม่ได้มีแต่ครอบครัวพี่เครือ

จะถามแถวบ้านก่อนถ้าแถวบ้านไม่รับซื้อก็พี่เคยก็จะตะเวนขับรถไปถามในปราจีนบุรีในจังหวัด
ถ้ามีคนซื้อก็จะเอาลงให้เขาทีละกระสอบสองกระสอบ
ได้สักวันละประมาณเท่าไหร่ครับ
มันไม่แน่นอนค่ะเพราะว่า ถ้ามีคนซื้อก็จะได้วันหนึ่งกระสอบสองกระสอบ

ถ้าวันไหนขายได้สักสองกระสอบนี่ถือว่าโชคดี
โชคดีแล้วก็ดีใจมากเลยวันนี้บอกหลานว่าเราไม่อดตายแล้ว

เงินแล้วได้ซื้อกับข้าวได้ซื้อข้าว
บางวันเนี่ยเห็นบอกว่าลำบากจนถึงกับไม่มีข้าว
ไม่มีเงินจะซื้อข้าวให้หลานลูกหลานกิน
เงินบาทนึงยังไม่มีติดตัว
พี่เครือก็พาหลานตะเวนไปหาเก็บผัก
เพื่อเอามาผัดแล้วก็ต้มปลาร้าอีกถ้วยหนึ่ง
รู้สึกยังไงเห็นหลานกินผักบุ้งต้มจิ้มปลาร้า

เขาก็พูดบอกไม่เป็นไรยายหนูกินได้
แบงค์แบงค์ทานข้าวกับน้ำปลาร้ากินกับผักบุ้งกันเหรอลูกเหรอ?

ก็คือรถซาเล้งคันเก่านั่นแหละ

ซาเล้งนี่เหมือนเป็น มันเป็นแบบหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นหลักให้เราเลย
เพราะว่าต้องใช้ขี่ไปใครจ้างเขาไปทุกของทุกปุ๋ยทุกข้าวเปลือกก็จะได้ตรงนี้แหละ ได้ซาเล้งนี่แหละ

ภาพก็ย่ำแย่ มันผุ มันผุตรงที่ตัวซาเล้งมันผุแล้ว กลัวแบบจะขาดไปเลย จะร่วงไปเลย
อันตรายมากแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้ามันทุกข์อะไรที่มันหนักหน่อยก็อันตรายนะ
รายอันตรายค่ะเพราะว่ามันจะดังอีดอัดอีดอัดตลอดเวลา
เห็นบอกว่าเคยมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งซาเล้งดับ

รถกลับไปเลยแล้วหนูแล้วหนูยายก็ให้หนูกับว้าไปเข็น

ฟ้าถามหน่อยลูกหนูคือลูกสาวคนเล็กของแม่แม่เครือ
เห็นบอกว่าฟ้านี่ก็ช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้าน
หนูช่วยแม่ทำอะไรบ้างลูกส่วนใหญ่เลยอะ
ส่วนใหญ่ หุงข้าวค่ะ แล้วก็ถูบ้านกวาดบ้านล้างจานค่ะ
เก่งมากน่ารักมากที่สุด
ฟ้ารู้สึกยังไงบ้างลูกที่เห็นแม่เหนื่อยขนาดนี้

ภาพไหนที่ฟ้าเห็นเห็นแล้วแบบว่ารู้สึกเลยว่า

วันที่แม่ขายถ่านไม่ได้ค่ะ

รักแม่มากค่ะ
พูดตรงนี้ลูกพูดกับแม่เลย พูดเลย

ฟ้าเรียนดีด้วยไม่ใช่เหรอเห็นบอกว่าตอนหลัง

แม่

แล้วแบงค์ช่วยยายทำอะไรบ้างลูกวันหนึ่งอะ

ล้างจาน ถูบ้าน และอะไรอีก
ลงไม้เผาถ่านเอาถ่านออก เอาถ่านใส่กระสอบ โอ้ ทำเยอะมากเลยนะ

น้ำตามันไหลว่าเราต้องสู้

ทำทุกอย่างเพื่อเขา มองหน้าเขาแล้วแบบบางทีเราเหนื่อย

เหมือนมันมีพลังขึ้นมา แบบ ยังไงก็ต้องสู้เพื่อเขา พี่เครือตอนนี้ต้องไป

โควิดไนทีนค่ะส่งผลกระทบอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
ผลกระทบถ่านขายไม่ค่อยได้ค่ะ
แล้วงานแม่บ้านที่เคยไปทำเขาก็สั่งหยุด
เพราะว่าเขาก็กลัวเขาก็กลัว
เขาก็ทำความสะอาดของเขาเอง

ถ้าเกิดว่าพี่เครือได้เงินทุนเนี่ยนะครับ
จะนำไปใช้อะไรก่อนครับไปต่อชีวิตอะไรก่อน
เพื่อจะได้เงินมาต่อชีวิตเรา
แล้วก็เอาซ่อมแซมบันได
แล้วเหลือนั้นก็จะไว้เป็นทุนการศึกษาให้หลานค่ะ

ดเหงื่อที่ไหลออกมาจากร่างกายของผู้หญิงคนนี้
คือหยาดเหงื่อที่เกิดจากรักแท้ที่มีต่อเด็ก
หวังให้ลูกและหลานได้กินอิ่มนอนหลับ
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่านี้
ช่วงหน้าครับเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่เครือ
พิธีโจทย์คำถามได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
บรรจุทานใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัม
จำนวนสิบแปดถุงภายในเวลา